คุณผู้ชมบอกเลยว่าคืนนี้ถ้าคุณนอนฝันดีนะ
ตื่นเช้ามาเนี่ยรีบจดเอาไว้เลย
แต่บอกเลยว่าตอนนี้ยังไม่ต้องไปฝันกันก่อน
เพราะว่าเรามีเลขเด็ดเลขสวยนะคะ
ตามแบบฉบับดาราก่อนวันออกสลากมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ
เริ่มกันที่คนแรกเลยค่ะพี่ตุ๊กกี้สุดารัฐนั่นเองนะคะ

หลายคนบอกว่าแล้วดูแบบนี้เกี่ยวอะไรกับตัวเลข
จะบอกอย่างนี้ค่ะเขาตรวจหาเชื้อก่อนเข้าทำงานสตูดิโอใช่ไหม
แยงจมูกทุกวันนะคะตรวจไปตรวจมา
เอ๊ะเขามีตัวเลขไงเลขรอบการตรวจแล้วก็เลขลำดับที่
นี่มารอบนี้ล่าสุดค่ะตรวจเป็นรอบที่สิบเก้าแล้ว
ลำดับที่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดค่ะ
ตุ๊กกี้เขาก็เลยทิ้งท้ายเอาไว้แบบนี้นะคะ
ว่าเลขสวยซื้อเท่าที่ไหวเอาที่ใจพอลุ้นค่ะ
โอ้โหเป็นไงคุณจดทันหรือเปล่าน้องปัด
ดูเอาไว้ดูเอาไว้ จากพี่ตุ๊กกี้ค่ะไปต่อกันที่พี่เต๋าสมชายกันหน่อยค่ะ
นี่บอกเลยว่าอยู่วงการนี้มานานแต่เขาเนี่ยต้อนรับนะ
เป็นวงการหน้าใหม่ในการเสี่ยงโชควันนี้นะ
พี่เต๋าเนี่ยบอกว่าขอจัดซะหน่อยคุณดูสิตัวอะไรเข้าบ้านนั้น
เออนี่คือน้องตัวเงินตัวทองมาเยี่ยมพี่เต๋าถึงบ้านเลยค่ะ
ก็เลยสงสัยว่าจะเอาโชคเอาลาบมาให้หรือเปล่า
ว่าแล้วก็กดสั่งซื้อเลยลอตเตอรี่กับกองสลากนะ
ซื้อออนไลน์มาห้าใบกรุบคุณผู้ชมดูเลขเอาละกันนะฮะ
เผื่อใครอยากจะวัดดวงไปพร้อมกับพี่เต๋านั่นเองจ้า
ต่อมารับดวงกับคนนี้เลยนะคะ

แม่สุนารีของเรานี่เองค่ะ

คือภาพนี้เขาบอกโอ้โหเยอะไหมคะพี่เชอรี่

เขาบอกว่าเห็นเฉียดร้อยใบขนาดนี้ไม่ใช่อะไร
แม่สุบอกว่าอัดอั้นค่ะไม่ได้เล่นมาหลายงวดนะคะ
งวดนี้ก็จัดไปแบบจุกเลยแบบโอมเพียงอมเพียงแบบนี้

จัดไปขนาดนี้ก็ขอให้ถูกให้ได้ให้โดนนะแม่นะ
จากแม่สู่ค่ะไปต่อกันที่แม่แก้วคุณผู้ชมค่ะ
ตามแม่แก้วไปหน่อยนี่คุณแม่ของน้องณเดชน์นะคะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยเราเคยเอาภาพให้คุณผู้ชมดูไปแล้วรอบนึงนะ
ใครพลาดไปครั้งที่แล้ววันนี้จัดให้ดูอีกรอบหนึ่ง
นี่คือภาพต้นมะพร้าวน้ำหอมในสวนของแม่แก้ว
คุณผู้ชมน้องปัดดูสิดูไปดูมาคล้ายกับอะไรอะ
แฟนคลับเขาลงความเห็นบอกว่าคล้ายกับเสียญพญานาค

เผื่อจะมีตัวเลขเด็ดโดนซ่อนอยู่นะคะ
แม่บอกว่ามะพร้าวน้ำหอมที่สวนยิ่งเย็นเนี่ยนะปลูกมาละห้าปี
ต้นเหลือให้ชื่นชมสิบสองต้น
ล่าสุดค่ะแม่แก้วก็เลยโพสต์ภาพต้นมะม่วงอีก

พร้อมกับแคปชั่นที่ทำเอานักเสี่ยงโชคปล่อยผ่านไปได้เลย
ส่วนยิ่งเย็นเนี่ยบ้านเลขที่เขาห้าสาม
ปลูกอะไรก็ออกดอกออกผลขึ้นดกไปหมดเลยนะฮะ
แฟนคลับบางคนเข้ามาบอกว่าโอ๊ยแม่อั้นแล้วค่ะ

ตรงกับเลขดังงวดนี้พอดิบพอดีเลย

แม่แก้วก็แค่มาบอกบ้านเลขที่เองนะคะ
ว่าบ้านหลังนี้ปลูกอะไรก็ดกไปหมด
อันนี้เราไม่ได้บอกใบ้เลขอะไรนะคุณผู้ชมนะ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
ดิฉันก็ไม่รู้ว่าอั้นอะไรเพราะว่าดิฉันซื้อลอตเตอรี่

นะคะหอมปากหอมคอกันแล้วกันนะคะพี่เชอรี่ค่ะ